อายุสี่สิบสองปีพกปืนไปง้อเมีย แน่นอนครับง้อไม่สำเร็จ
ง้อไม่สำเร็จปั๊บคลั่งและอารวาสเมียไปแจ้งความเลย
แม่เนี่ยมึงเคารพบ่เอฟ เคารพ มึงบ่ถามเด็ดแค่เนี้ย
อันนี้นะตีสุรากับเมีย เออ กูนี่ละ กูนี่ นี่เด้
เอาละ เอาละ เว้ากันดีๆซะ ชุลมุนทีเดียวครับ
นี่คือในกรมวงจวงอายุสี่สิบสองปีเข้าไปโวยวายอารวาสนะครับ
คือเขาพยายามจะตามง้อขอคืนดีนางนรมนเมียเขา
แต่เมียไม่ยอมคืนดีก็เลยเอาปืนมาข่มขู่เมียกับญาติเมียครับ
จากนั้นนายในกรมก็หนีไปซ่อนตัวอยู่ในป่าสวนยางนะครับ
ที่บ้านสันติศุกร์ตะบนน้ำสมอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมาต่อมาภรรยาในกรมนะครับ
ก็ไปแจ้งความไว้ที่สพน้ำสมเจ้าหน้าที่รวบรวมหลักฐานขอสารท่านอนุมัติหมายจับ
กระทั่งเย็นเมื่อวานนี้ตำรวจไปซุ่มฮะไปซุ่มดูในกรมนะครับ
กระทั่งเจอว่าเขาได้ขับรถกระบะสีขาวออกมาจากป่าสวนยางพาราที่บ้านสันติสุข
แล้วไปจอดอยู่ที่หน้าตลาดสดบ้านโพนอำเภอน้ำสมก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่มนะครับ
จับได้พร้อมกับปืนขนาดจุดสามแปดกระสุนสามนัดและยาบ้าอีกเม็ดหนึ่ง
จึงควบคุมตัวนะครับไปสอบสวนที่โรงพักแล้วก็ตรวจปัสสาวะแน่นอนครับสีม่วงฮะ
ในกรมรับสารภาพบอกว่าเสพยาบ้ามาแล้วก็มีปืนสัปดาห์ก่อนทะเลาะกับเมียน่ะ
นะแล้วก็ตัดสินใจแยกทางกันก็กลับมาบ้านที่จังหวัดหนองบัวลำพู
แต่ทนคิดถึงเมียไม่ไหวครับก็ขับรถกลับมาจะง้อจะขอคืนดี
แต่เมียบอกไม่เอาแล้วไม่ไม่คืนดีนะครับเขาโมโหถือปืนออกมาอารวาสนะครับ
ทางฝั่งเมียก็ออกมาห้ามเขาก็เลยขับรถเนี่ยหนีออกไปนะครับ
ที่กระท่อมสวนยางพารารอโอกาสจะไปง้ออีกทีนึง
แต่โดนจับซะก่อนตำรวจจึงแจ้งข้อหามีปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันสมควร
เสพและครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าโดยผิดกฎหมาย
เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าขณะขับหรือที่เรียกว่าเสพขับนั่นแหละครับ